ชิงแชมป์เอเชียแล้วก็ฟุตบอลชายหาด

คงต้องมีการรอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ก็ได้มีการส่งหนังสือยืนยันอย่างเป็นทางการ
ให้กับชาติสมาชิกยกเลิกการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่
ที่คูเวทแล้วก็ฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย
ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับ
โดยรายการทั้งสองรายการเนี่ยนะครับ
เป็นการคัดเลือก ห้า ทีมไปแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพัน
ที่ประเทศลิโทเนียแล้วก็ฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์โลก
ประเทศรัสเซียในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
ซึ่งเกณฑ์การคัดเลือก ห้า ทีม
หลังจากได้ยกเลิกไปแล้วนั้นนะครับ
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นในช่วงของสัปดาห์หน้านะครับ

เป็นเจ้าภาพการแข่งขันฟุตบอลชายหาด
ในปี สองพันยี่สิบสาม เช่นเดียวกันนะครับ